คุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่ถูกรางวัลเพราะฉะนั้นในวันนี้ต้องหาอะไรกินในราคาที่ถูกหน่อย
ประหยัดประหยัดสบายกระเป๋าเดี๋ยวพาไปกินข้าวแกงสิบบาท
หลายที่เขาก็เริ่มจะมีแล้วนะข้าวแกงสิบบาทเนี่ยที่นี่ก็มีอยู่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม
สุทธาวาสตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองร้านนี้นะเป็นร้านขวัญใจชาวตำบลตลาดหลวง
มีอะไรกันบ้างเมนูผัดแกงทอดต้มยำตำแตง
เมนูของหวานก็มีนี่ข้าวคลุกกะปิ
แพ็คอย่างดีแล้วนี่ครับโอ้โหเป็นกะเพราหรือเปล่า
ไม่แน่ใจมองไม่ชัด อันนี้ข้าวหมูแดงก็มี
แล้วก็มีนี่ไข่จงไข่ดาว มีกะเพราไข่ดาวข้าวหมูทอด
นี่ข้าวเหนียวมะม่วง ทั้งหมดทั้งมวลที่เห็นอยู่สิบบาท
เดี๋ยวข้าวเหนียวมะม่วงสิบบาทเหรอสิบบาทจริงฮะสุดยอดเลยไหม
ไปถามคนนี้ดีกว่าก็คือคุณพัชรินเครือประสิทธิ์หรือว่ายายชุน

แกเล่าให้ฟังว่าตนเองนั้นขายข้าวแกงสวนกระแสเศรษฐกิจแบบนี้มานานแล้ว
เพื่ออะไรเพื่อช่วยเหลือเหล่าบรรดาผู้ที่มีรายได้น้อย
ให้ได้กินข้าวอร่อยแล้วก็อิ่มกลับบ้านไป
ในราคาสบายกระเป๋าสิบบาท
โอ้โห ทุกอย่างสิบบาทหมด เจ๋งมาก
สุดยอดเลยเอาไปลองฟังเสียงเขาหน่อยไหม
ยายชุนแม่ทำแบบนี้แล้วมันได้จิตได้ใจ
เราขายกระทั่งส้มตำสิบบาท
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวทุกอย่าง
มีกระเพาะปลาสิบบาทหมดนะก๋วยเตี๋ยว
ต้มยำสิบบาททุกอย่าง
รับรองว่าอร่อยและอิ่มด้วย
เพราะเราเราเห็นใจทุกคนที่ลูก
เยอะ อ่าซื้อเขาสี่สิบห้าสิบมันแพง แล้วก็ ไม่ไม่ไม่อิ่มตรงนี้
เราสิบบาทอิ่มแล้วเราก็จะช่วยเหลือจะทำไปกระทั่งไม่มีแรงอะจะช่วยเหลือคนรายได้น้อยต่อไปเรื่อยๆ

แต่ของยายชุนเนี่ยสิบบาทกินแล้วอิ่ม
ข้าวคลุกกะปิก็มีข้าวคลุกกะปินี่ก็สิบบาท
มีหมูแดงข้าวมันไก่
เลยสิบบาทเท่านั้นของโปรด
ง่ายนะคุณซื้อข้าวหนึ่งจานข้าวเหนียวมะม่วงหนึ่งจานยี่สิบบาท

อยากรู้กันอีกครั้งหนึ่งไหมว่าอยู่ที่ไหนเผื่อฟังไม่ทัน

ที่นี่เลยครับหน้าโรงเรียนวัดโลสุธาวาสตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างท
ก็สามารถไปอิ่มอร่อยกันได้ในราคาสบายกระเป๋า
ตั้งแต่ในช่วงเวลาตีห้าจนถึงสิบแปดนาฬิกาก็คือหกโมงเย็นของทุกวัน
แต่ว่าเว้นวันอาทิตย์นะจ๊ะวันอาทิตย์ยายชุนแกขอหยุดหนึ่งวัน
ยายเขาหยุดพักผ่อนหน่อยทำงานมาทุกวันตั้งแต่เช้าเนอะ
เตรียมวัตถุดิบกันไปแหมของดีราคาประหยัดแบบนี้ถูกอกถูกใจพวกเราชาวตลอดเหลือเกินนะคะ